คุณพูดจาดีๆผมไม่ได้บอกว่าเด็กผมไม่ผิด

เอาแล้วแล้วเขาไม่มีตังค์ตอนนี้คุณจะให้ทำยังไง

ตำรวจเฉยอะไร

ให้เคลียร์ยังไง เอาก็ต้องให้ตังค์มาดิไม่ให้ตังค์แล้วทำไงอะ
ก็นี่ไงไม่ให้ตังค์ก็แจ้งตำรวจจับเขาดิ แจ้งตำรวจจับเฉยมันเป็นเด็กนักเรียนอาจารย์คิดได้ไงเนี่ย เอาแล้วจะทำยังไง คุณจะให้ทำยังไง เอ้ย

มีอะไรกระทืบกระทืบด้วยคุณผู้ชมเมื่อกี้

นี่เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะคะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเสื้อสีดำเนี่ยเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครอง
อันนั้นกั๊กส้มก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์
แต่สิ่งที่จับใจความได้เนี่ยก็คือ
วินมอเตอร์ไซค์น่ะขับมอเตอร์ไซค์มา
แล้วมาเจอกับมอเตอร์ไซค์ของเด็กนักเรียนที่ขี่มาเร็ว

ยังไม่ได้บอกนะคะว่าใครผิดใครถูก
ทีนี้ฝ่ายปกครองของโรงเรียนอาจารย์เขาก็ต้องออกมาเคลียร์ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็มีอารมณ์

คือวินมอเตอร์ไซค์เขาตามมาเอาเรื่องถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
ตามมาหาเด็กที่ไปเฉียวชนเขานะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ทางอาจารย์ฝ่ายปกครอง

เพราะว่าคุณทำงานบริการถ้าเกิดว่าคุณเดือดโมโหโวยวายแบบนี้
เดี๋ยววันข้างหน้ามันจะเดือดร้อนไปกว่านี้ไหม
และอีกอย่างเด็กมันจะเอาเงินอะไรไปใช้เขา
ทีนี้นักข่าวก็เลยไปไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อยู่ตรงหน้าตลาดประชานิเวศสามค่ะ
ก็ไปเจอกับคนในคลิปนี้ก็คือคุณปุ้ย
นายธวัชชัยเข็มทองอายุสามสิบหกปีค่ะ
ในปุ้ยเนี่ยนะเขาบอกว่าผมยอมรับนะผมโมโหมากเลยอะ
ผมเพิ่งไปส่งผู้โดยสารมาแล้วรถผมมันก็เสียหายด้วย

แต่ผมอยากให้เด็กนักเรียนคนนั้นเอ่ยคำขอโทษ
ก็เด็กไม่ยอมขอโทษผมก็โมโหแล้วมันก็เป็นตามคลิปนั่นแหละ
ตอนนี้ผมได้สติแล้วผมก็อยากฝากขอโทษอาจารย์
ฝากขอโทษเด็กนักเรียนด้วยที่ตัวผมอารมณ์ร้อน
แล้วผมก็เลยกลายเป็นไปขู่จะกระทืบเด็ก
ซึ่งเหตุการณ์มันไม่ได้มีใครเอาเรื่องใครนะคะ
แต่ผมก็รู้สึกผิดแล้วก็มีการยกมือไหว้ด้วยนะ
ไปส่งผู้โดยสารแล้วก็พอดีน้องเขาขี่รถมาด้วยความเร็ว
มาชนรถผมที่ด้านข้างผมก็นึกว่าอ่า
ตัวผมเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับพอดีไม่เจ็บมาก

พอดีอาจารย์เขามาออกว่าเออไม่ไม่มีอะไรละกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็เลยมีอารมณ์นิดนึงก็กราบขอโทษทีครับ

มันเป็นทางหน้าโรงเรียนนะครับอยากจะให้กลุ่มที่ขี่รถ
ตามหน้าโรงเรียนทั้งหลายครับขอให้เบานิดนึง
เพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุมาก็จะอันตราย
แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนตามท้องถนนทั่วไปครับ
ครับแต่ก็จะยืนยันว่าจะให้บริการกับลูกค้าครับผมก็
คงเดิมครับแต่ก็คงต้องระวังนิดนึงครับ

ผมไม่ได้จะไปเอาเรื่องเด็กไปกระทืบอะไรเลย
แค่อยากได้คำขอโทษเฉย
ใช่ค่ะโอ้แต่ว่าทางล่าสุดเนี่ยหัวหน้าวินเองเขาก็มีคำสั่งนะ

ห้ามเข้าวินมาสามวัน
แล้วบอกว่าต่อให้แม้จะได้รับผลกระทบก็ต้องทนแหละ

ให้หยุดชั่วคราวนะสามวันให้พักอารมณ์ไปก่อน
ใช่นี่ขณะที่จริงนักข่าวไปหมดนะ

คุยกับคุณครูฝ่ายปกครองคนในคลิปนี่แหละค่ะ
เพราะว่าคุณครูก็เล่าให้ฟังว่าจริงมันเป็นเหตุการณ์ที่มอเตอร์ไซค์เฉียวชนกัน
เด็กนักเรียนกับวินมอเตอร์ไซค์ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
แต่ตอนนั้นทางฝั่งวินเองเขาจะเรียกร้องค่าเสียหาย
ทั้งที่ยังไม่รู้ไงว่าใครผิดใครถูก

แต่ว่าฝ่ายวินเขาไม่พอใจแล้วก็มีการข่มขู่
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะว่าจะกระทืบ
ผมเป็นครูฝ่ายปกครองผมก็ต้องปกป้องเด็กของผม
อีกอย่างหนึ่งมันสร้างความหวาดกลัวให้กับเด็กนักเรียน
เลยต้องประสานตำรวจมามาดูแลความปลอดภัย
ทีนี้ครูเขาเลยอยากให้แบบใจเย็นคนที่ทำงานบริการ
สรุปเรื่องนี้จบลงได้ด้วยดีนะคะ

ยิ่งเป็นของคู่กันนะเพราะต้องใช้บริการกันตลอดเนอะ